ครับมีคุณครูท่านหนึ่งนะฮะปกติคุณครูเนี่ยสอนชั้นปฐมอยู่ที่เขาพนมจังหวัดกะบี่
แต่มาเช่าบ้านอยู่แถวทุ่งใหญ่ที่นครศรีธรรมราชค่ะเมื่อคืนนี้ครับ
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กลางดึกเลย คนร้ายเนี่ยมันปีนฝ้าเพดานแล้วก็
ย่อนตัวลงมาที่บ้าน จะมาข่มขืนคุณครูนะฮะโชคดีตั้งสติแล้วก็เอาตัวรอดมาได้
นี่ฮะบ้านพักในตะบนท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เป็นทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียวนะครับ คุณครูเมนะสอนอยู่ที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งที่
อำเภอเขาพนมจังหวัดกะบีคุณครูบอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดที่เป็นห้องนอนนะฮะ
หลังจากที่คนร้ายมันไปแล้วคุณครูก็รีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนี่ฮะ
คุณครูบอกนี่ฮะตรงนี้ฮะจุดตรงนี้ฝ้าเห็นไหมฮะมีร่องรอยการถูกเปิดทะลุลงมาเนี่ย
คุณครูเมย์บอกเมื่อคืนนอนหลับอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้ล็อกประตูห้องด้วยช่วงกลางดึก
ได้ยินเสียงดังก๊อกแก๊กมาจากทางครัวก่อน พอลุกมาดูเนี่ยเห็นคนร้ายรูปร่างทวม
บุกเข้ามาประชิดตัว นี่รอยเลือดนะฮะตอนที่คนร้ายมันจะไปเนี่ยมันถูก
พวกกระบ้งกระเบื้องฝ้าเพดานบาด นี่เลือดยังหยดอยู่เลย ทีนี้ตอนที่มาเนี่ย ค่ะ
พอบุกเข้ามาถึงตัวแล้วเนี่ยใช้มือปิดปากครูเมย์บอกไม่ให้ส่งเสียงร้อง
นะฮะเธอก็พยายามจะต่อสู้ขัดขืนแล้วแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันส่งเสียงร้องอะไร
ได้ถูกปิดปากอยู่นะครับระหว่างต่อสู้คนร้ายบอกว่าอย่าร้องนะ
ถ้าเกิดไม่ร้องเนี่ยจะไม่ทำอะไรแล้วก็ขอเงินห้าร้อยครูเมย์ก็พยายามตั้งสติ
บอกไม่มีเงินสดเดี๋ยวโอนให้ได้ไหมคนร้ายให้เลขบัญชีนะฮะนี่เห็นไหม
โอนให้ทางแอปนะครับค่ะนี่ชื่อนามสกุล มีหมดนี่หมายเลขบัญชงบัญชี
โอนเงินให้เสร็จห้าร้อยไอ้คนร้ายคนนี้บอกกับครูเมย์ว่าขอมีอะไรด้วยได้ไหม
ยังไม่พอนะฮะ ครูเมย์ก็บอกพยายามใจดีสู้เสือก็พยายามอ้อนวอนคนร้ายบอก โอ้โฮ
โอ้โหเงินก็ได้ไปแล้วอย่าทำอะไรเลยนะสุดท้ายคนร้ายใจอ่อนนะฮะ
ผู้ชมดูฝ้าเพดานข้างบนไว้นะเนี่ยมันมีรูอย่างนี้อยู่นะฮะรอยแตกเนี่ย
ตอนที่มันลงมานะฮะคนร้ายใจอ่อน แล้วก็จะจะปีนกลับออกไป
ก่อนจะออกไปเนี่ยโอ้โหคือมันหันมาบอกครูเมย์บอก
แล้วเวลาทุกครั้งเข้านอนอย่าลืมล็อกกรอนประตูนะมันอันตรายถ้าอยู่คนเดียว
นี่ขู่หรือเตือนด้วยความเป็นห่วง ไม่รู้มันเพราะเข้ามาทางห้องครัว
แต่บุกเข้ามาในห้องนอนครูเมย์บอกไม่ได้ล็อกห้องนอน ค่ะ
แล้วยังบอกว่าอย่าย้ายบ้านหนีไปไหนนะถามว่าทำไมมันบอกว่า
แล้วเดี๋ยวจะเอาเงินมาคืนให้ ทำเป็นแบบโรบินฮูดเลย
เออแล้วก็ปีนขึ้นไปปีนไปทางเดิมนะฮะ
แต่ตอนปีนออกไปเนี่ยเห็นไหมข้างบนเนี่ย
ไปโดนแผ่นอลูมิเนียมขอบฝ้าเพดานเนี่ยบาดเป็นแผล
เลือดก็เลยหยดอยู่เต็มเลยเนี่ยฮะ
เลขบัญชีให้เขาเช็คใช่ไหมคะทีนี้เขาเขาก็บอกว่าเนี่ยล็อกอองกันนะแต่เดี๋ยวเนี่ยมันอันตรายนะเพราะว่าเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวนึงก็ว่าเออ เขาบอกว่าเนี่ยค่ะอย่าอย่าเอ่อน้องใหญ่ๆบ้านนะเดี๋ยวแต่
มีตังค์กันปีก็เอามาขึ้นซึ่งกันนี้ก็กลับค่ะเปิดตู้เปิดไฟห้องน้ำเราขึ้นทางห้องน้ำ ใช่เขาบอกเขาย้ำว่าอย่าแจ้ง เราอย่าแจ้งความอะไรกัน

ตำรวจบอกว่าหลักฐานก็ได้เยอะเลยนะทีนี้ ดี เอ็น เอ จาก
หยดเลือด ถูกต้องโอนผ่านแอปเลยนี่นะฮะไหนจะบัญชีที่โอนเงินไปให้
ครูเมย์บอกว่ามาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ได้หกเดือนนะครับ
ก็เห็นว่าถูกแล้วก็เงียบสงบดีไม่ไกลจากโรงเรียนมากด้วยเดือนละสองพันกว่าบาท
แต่ทีนี้ก็คงจะต้องย้ายแล้วล่ะเดี๋ยวจะย้ายออกไปอยู่บ้านพักครูของโรงเรียนก่อน
พนักงานสอบสวนมาสอบปากคำผู้เสียหายนะครับมาตรวจสอบเก็บหลักฐานต่างแล้วนะครับ
คาดว่าคนร้ายน่าจะอยู่บ้านแถวนั้นแหละนะเผลอจะอยู่บ้านติดกันด้วยซ้ำ
ตอนเกิดเหตุทางฝั่งของครูเมย์เนี่ยปิดไฟในบ้านหมดก็เลยไม่เห็นหน้าคนร้าย
ตอนที่คนร้ายเข้ามานะครับแต่ครูเมย์บอกจำน้ำเสียงได้ จำรูปภัณฑ์ได้นะครับ
คาดว่าคงปีนฝ้าเพดานมาจากบ้านเช่าที่เป็นห้องแรก แล้วก็คงจะไต่ฝ้าเพดานมาเรื่อย
แล้วก็ทะลุลงมาที่บ้านของครูเม ที่บอกเป็นคนแถวนั้นเพราะว่าเชื่อว่าคนร้ายคงรู้ว่าบ้านหลังเนี้ย ค่ะ
ใครอยู่ครูเมย์อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ใช่ อืมหลักฐานเพียบ ไม่น่าจะยากในการจับตัว